เลี้ยงได้สองเดือนน้องตาย
แล้วสาเหตุที่ตายคุณหมอบอกว่ามีทั้งเรื่องของลำไส้ฉีกขาดอักเสบ
เลือดออกในช่องท้องถูกกระแทกด้วยของแข็งไม่มีคม
มีรอยฟกช้ำตามร่างกายแม่บอกแม่ไม่เชื่อ
แม่ไม่เชื่อว่าลูกแม่จะตายเพราะตกรถหักเดิน
เพราะว่าถามพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงบอกว่าน้องเนี่ยตกรถหัดเดิน
แม่ก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปร้องกับมูลนิธิปวีนานะคะ
นี่คือน้องที่เสียชีวิตนะคะ
คือคุณแม่เอารูปภาพรูปหน้าศพด้วยนะ
แล้วก็ข้อมูลต่างใบชนสูตรต่างมาร้องเรียนนะคะ
แล้วก็บอกเนี่ยคุณปวีนาดูแผลนะแผลที่หน้าผากแล้วก็แผลที่หลังอะ
นี่ค่ะแผลขอดูแผลหน่อยนะคะ
เป็นแผลที่หน้าผากและแผลที่หลังของน้องวัยสิบเดือนที่เสียชีวิตปริศนาเมื่อวันที่สามมิถุนายน
นี่ค่ะคือเป็นรอยช้ำนี่คือที่หลังนะคะ

และอย่างที่บอกว่าผลชนสูตรนะคะคุณหมอระบุว่า น้องเสียชีวิตเพราะเลือดออกในช่องท้องจากขั้วยึดลำไส้เล็กช้ำฉีกขาดและอักเสบ
จากการกระแทกของแข็งไม่มีคม
เนี่ยแล้วดูแผลที่หน้าผากสิคะมันปื้นแดงเลย
เขาบอกว่าเขาขอความเป็นธรรมหน่อยได้ไหม

แต่พอเห็นผลชนสูตรแล้วไม่เชื่อ
คุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ก็เลยพาพ่อแม่ของน้องไปสพนขาม

เพราะว่าพ่อแม่ไปแจ้งความตั้งแต่สามมิถุนายน

แม่เล่าบอกว่าเธอกับสามีทำงานโรงงานค่ะ
ก็เลยไม่มีเวลาเลี้ยงลูก
เดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยลูกสาวอายุได้ประมาณแปดเดือน
ก็เห็นว่าเออในเนอร์เซอรี่ก็มีเด็กอยู่แล้วสองคน

ในบ้านก็มีกล้องวงจรปิดที่ดูแบบเรียลไทม์ได้
ก็รู้สึกว่าเออมันก็ปลอดภัยดีเช็คได้อะไรได้
ก็ตกลงกันว่าจะพาลูกมาฝากเลี้ยงแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คืออยู่กับเนอร์เซอรี่นี้ตลอดเลยทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส
ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
เธอจะมารับลูกกลับไปเลี้ยงดูเองที่บ้าน

ช่วงแรกก็จะมีการถ่ายคลิปมีวีดีโอคอลให้คุยกับลูกตลอด

ไปสองสัปดาห์วันหยุดที่ไปรับลูก
เอ๊ะเห็นลูกมีรอยฟกช้ำตามร่างกาย
ถามพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็บอกว่า

เธอก็เตือนบอกเอองั้นฝากแบบระวังระวังให้หน่อยนะ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
จนกระทั่ง ตกกลางดึกสองมิถุนายนค่ะ
ได้รับแจ้งจากพี่เลี้ยงว่าให้รีบพาลูกไปหาหมอหน่อย

มีน้ำสีขาวไหลออกจากจมูก
พอไปถึงปุ๊บเนี่ยตอนที่เธอเห็นลูกเธอคือตัวซีดเย็น

แล้วก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ว่าที่หน้าผากกับหลังเนี่ยมันมีแผลช้ำขนาดใหญ่
ถามพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็ยังตอบเหมือนเดิมว่า
น้องตกรถหัดเดินแต่เธอไม่เชื่อ

หนูกับแฟนก็คือประมาทเกินไป
จนไว้ใจจนทำให้ลูกหนูต้องเสีย

แต่หนูว่าบาดแผลมันเกินไป
หนูคิดว่าพี่ทุบตีหรือเปล่า
เพราะว่าผลชนะสูตรอะค่ะ
เขาบอกว่าน้องมีการอักเสบ
มีเลือดในช่องในลำในลำไส้
ทำให้อักเสบฉีกขาด
การกระแทกจากของแข็งแต่ไม่ใช่ของมีคม
แล้วรถหัดเดินแค่นั้น
ตกไปแค่บันไดแค่นั้น
มันไม่สามารถที่จะทำให้ไส้น้องอักเสบหรือแตกได้ค่ะ
มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าแม่คล่องใจคนเดียวนะคะ
เพราะว่าผู้กำกับการสพนขามเอง

พอรับแจ้งความปุ๊บก็เรียกตัวพี่เลี้ยงเด็กมาสอบปากคำเลย
เจ้าตัวก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ได้มีการทำร้ายเด็กเลย
น้องเสียชีวิตเพราะว่าตกรถหัดเดินจริง

เพราะเขาบอกว่าผลชนสูตรมันดูขัดแย้งกัน
ไอ้รถหัดเดินที่ทางพี่เลี้ยงอ้างเนี่ย
มันไม่ได้สูงมากพอที่จะทำให้เกิดบาดแผลถึงขั้น
ลำไส้ฉีกแล้วเลือดไหลในช่องท้องอะ
คือรถหัดเดินมันก็คือเท้าเด็กแตะถึงอะ
เพราะมันชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ารถหัดเดิน ใช่

แล้วก็เลยกำลังคิดว่าเอ๊ะแล้วเขาจะตกจากรถคันนี้ยังไงดี
แล้วมันเห็นไหมมันจะมีตัวตัว ตรงกลางที่ว่าเด็กจะสอดตัวเด็ก เข้าไป่ ล็อกใช
หลุดเหรอถ้าถ้าหลุดเหรอหลุดแบบเท้า
ก็เลยลื่นลงไปนั่งอย่างนี้เหรอคะก้นจ้ำเบ้าเหรอคะ
แต่ปกติตรงนี้มันจะเป็นที่เหมือนเป็นที่นั่งเหมือนเบาะรถ

ต่อให้หลุดพลึดลงไปก็ผมไม่ถึงขั้นหรอก

ลำไส้ฉีกขาดอักเสบจนเลือดออกในช่องท้อง

นี่ค่ะ ตำรวจก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับเลยนะคะ
ฐานประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ตอนนี้ฝากค้างอยู่ที่ศาลจังหวัดพัทยาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว

เดี๋ยวจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องนี้ด้วยอีกทีหนึ่งนะคะ

ลักษณะเป็นบ้านทาวน์โฮม

แล้วก็มีการเอาป้ายที่เขียนว่ารับเลี้ยงเด็กออกไปแล้วด้วย

เพื่อนบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้เพิ่งจะเปิดรับเลี้ยงเด็กได้ไม่กี่เดือน
เพื่อนบ้านก็รู้กันดีเพราะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้

แต่ไม่เคยเห็นการทำร้ายร่างกายนะ ดุแบบเหมือนไม่ให้เด็กทะเลาะกัน มันมีแต่เด็กเล็กด้วย แต่ว่าเหตุการณ์ แต่ว่าเหตุ
ทีมข่าวเราได้โทรไปคุยกับสามีของพี่เลี้ยงเด็กด้วยนะคะ
เขาก็บอกว่าก็ภรรยาเปิดเนอร์เซอรี่มาปีกว่าแล้ว
ดูแลเด็กทั้งหมดสามคนคือลูกสาวของตัวเองนี่แหละ
แล้วก็มีเด็กอายุสองขวบที่รับมาฝากเลี้ยง
แต่ว่าเป็นการฝากเลี้ยงแบบเช้ามาเช้าเย็นกลับ

ซึ่งตลอดเวลาที่รับเลี้ยงเด็กเนี่ยเขาก็ยืนยันนะว่า

ส่วนบาดแผลเนี่ยเขาตกจากรถหัดเดินจริง

พอพอจะทราบไหม
ว่ารถมันพูดไปอย่างเงี้ยแฟนมันพูดให้ฟัง
ผมแต่ผมก็ไม่รู้ไม่เห็น ก็คือไม่รู้ไม่เห็นก็พูดตามที่ได้ยินแฟนให้การ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุหรอก ใช่ไหม ก็ ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุไงคะ
ก็ถือว่าพี่เลี้ยงคนนั้นก็มีสิทธิ์ในการที่จะต่อสู้คดี
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเธออยู่แล้วใช่ไหมฮะ ตำรวจก็ต้องไปสืบสวนต่อว่ามัน ใช่ค่ะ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

หรือเกิดเหตุตอนกี่โมงกันแน่

เพราะคุณโทรไปแจ้งแม่ของเด็กตอน

ทุ่มซึ่งเมื่อกี้สามีของของพี่เลี้ยงเขาบอกอะไรนะ

รับลูกก็เห็นว่าลูกมีรอยฟกช้ำ

เลี้ยงเด็กบอกว่าอ๋อน้องตกรถหัดเดินค่ะ
แม่ก็บอกเอองั้นฝากระวังระวังหน่อยนะ

มอะเบื้องต้นตอนนี้ร่างของน้องเนี่ยครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองคล้านะคะ
อภิษฐรรมสามคืนเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ชาปนกิจ
เพราะจะรอจนกว่าคดีจะถึงที่สุดค่ะแสดงความเสียใจด้วยนะคะ